การดำเนินการทางการทูตโดยประชาชนเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้
ใช้ความรู้ความสามารถที่มีค่ะ
อย่างเช่นเรื่องของการคิดค้นนวัตกรรมใหม่
ในการพัฒนาระบบบำบัดน้ำเสีย
ออกสู่สิ่งแวดล้อมโดยให้ฆ่าเชื้อโรคก่อน
หลายประเทศเขาก็นำเอานวัตกรรมนี้
ทดลองใช้แก้ปัญหาสุขาพิบาล
จนทำให้ได้รับเสียงชื่นชมมาจากหน่วยงานระดับโลกแล้วนะคะ
เพราะว่านวัตกรรมนี้ก็เป็นของคนไทย
เราไปติดตามจากรายงานกันเลยค่ะ
แม้จะดูเหมือนถังบำบัดธรรมดาที่ใช้ตามบ้านเรือนทั่วไป
มีความพิเศษซ่อนอยู่ภายใน
และนี่คือแบบจำลองนวัตกรรมที่ซุกซ่อนอยู่ภายในถัง
ที่จะทำหน้าที่แยกของเสียที่เป็นของเหลวและของแข็งออกจากกันโดยเร็วที่สุด
ภายใต้แนวคิดที่ว่ายิ่งแยกของแข็งออกจากของเหลวได้ยิ่งเร็วเท่าไหร่
ของเหลวก็จะสกปรกน้อยลงเท่านั้น
โดยของเหลวจะถูกแยกออกไปยังถังกรอง
ซึ่งจะมีทั้งวัสดุกรองต่างๆและการฆ่าเชื้อด้วยความร้อน
ก่อนจะปล่อยน้ำเหล่านี้ลงสู่ระบบน้ำเสียทั่วไป
หรืออาจจะนำไปใช้ในการรดน้ำต้นไม้ก็ทำได้
ส่วนสิ่งปฏิกูลที่ถูกแยกให้เหลือเฉพาะของแข็ง
ก็จะผ่านการให้ความร้อนเพื่อทำให้แห้ง
ซึ่งจะมีประโยชน์ในการนำไปใช้เป็นปุ๋ยได้อีกทอดหนึ่ง
บอกว่านวัตกรรมซ่วมรักสิ่งแวดล้อม
คือการแก้ปัญหาด้านสาธารณสุขจากต้นเหตุอย่างแท้จริง
ทุกปีนี้มี๖๐๐๐๐๐ตายมันเกินไปมาก
เราอยู่ในประวัติศาสตร์๒๑ปี
ด้วยต้นทุนติดตั้งระบบซ่วมรักสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในหลักหมื่น
ทำให้ในตอนนี้หลายประเทศเริ่มให้ความสนใจนวัตกรรมของคนไทยนี้
โดยเฉพาะในประเทศที่มีประชากรมาก
และเต็มไปด้วยชุมชนแออัดเช่นในประเทศอินเดีย
ซึ่งนิตาชาเอโรราหนึ่งในนักวิจัยชาวอินเดียก็หวังว่า
รัฐบาลจะให้ความสำคัญกับนวัตกรรมแบบนี้
พอๆกับการทุ่มงบประมาณสร้างห้องน้ำแบบทั่วไป
เป็นปัญหาให้นักวิจัยใหม่ให้นักวิจัยใหม่
รองศาสตราจารย์ดรธรรมรัฐคุตเทพ
นักวิจัยผู้คิดค้นนวัตกรรมส้วมรักสิ่งแวดล้อมบอกว่า
นวัตกรรมนี้มีประโยชน์อย่างมากต่อระบบสาธารณสุขชุมชน
และความสำเร็จของแนวคิดนี้กำลังจะถูกต่อยอด
เพื่อให้ของเสียจากห้องน้ำก่อปัญหาสุขภาวะต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด
รถสูบส้วมก็เป็นนวัตกรรมอีกอันหนึ่งที่เราสนใจ
แล้วก็ลงทุนในการพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาเยอะเหมือนกัน
ก็คือว่าเราอยากจะเห็นรถสูบส้วมที่มีการบำบัดฆ่าเชื้อโรค
ลด สิ่งสกปรกที่อยู่ในรถสูบส้วม
แล้วก็นำน้ำหรือว่ากากที่บำบัดแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้โดยตรงเลย
แทนที่จะสูบแล้วก็ไปทิ้งสักที่หนึ่ง

ประเทศจีนและแอฟริกาใต้ได้นำส้วมรักสิ่งแวดล้อมไปติดตั้งแล้ว

ที่ต้องการสร้างเมืองต้นแบบด้านสุขภาวะ
ก็นำนวัตกรรมนี้ไปใช้เช่นกัน
ซึ่งนี่ยังสอดคล้องกับแนวคิดของกระทรวงการต่างประเทศ
ที่ต้องการให้เกิดการทูตในระดับประชาชนด้วย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน